คุณผู้ชมค่ะมาดูกันต่อดีกว่านะคะ
เรียกว่าสมการรอคอยของแฟนคลับค่ะ

เป็นวันเกิดของซุปเปอร์สตาร์สาวคุณอ้ำพัชราภาค่ะ
แน่นอนนะคะแฟนของเขาไฮโซโพกนะคะ

วันนี้อ้วนโตเป็นสาวแล้วแหม
วันเกิดปีนี้พบขอให้อ้วนประสบความสำเร็จในทุกด้านนะคะ

รวมถึงการออกกำลังกายที่เพิ่งเริ่มมาเหอะได้แค่สามวัน
สวยวันสวยคืนเด็กลงทุกปีมีงานเข้ามาเยอะ
ขอให้สมหวังกับทุกสิ่งทุกที่ต้องการ
วันเกิดปีนี้เดี๋ยวพกจะซื้อแฮชแท็กออร่าให้รังหนึ่ง

เป็นของขวัญวันเกิดอ้วนจะได้สวยด้วยออรัมตลอดไป

เชื่อว่าแฟนคลับรวมไปถึงพี่อ้ำเนี่ยปลื้มสุด
นะคะเพราะว่าคุณพกช่วยขายของให้อย่างที่เธอบอกนี่แหละค่ะ

วันเกิดปีนี้นะคะพี่อ้ำตั้งใจจะนำเงินที่เพื่อนสนิทร่วมกัน
บริจาคนะคะรวมถึงของใช้ที่จำเป็น

มอบให้มูลนิธิต่างไม่มีงานปาร์ตี้ยิ่งใหญ่นะคะ
ก็อย่างที่ทราบกันนะคะก็มันโควิดสิบเก้าด้วย
ก็เลยอาจจะนัดทานข้าวแบบเรียบง่ายค่ะ
ส่วนใครที่ลุ้นนะคะว่าปีนี้หนุ่มพกจะมีเซอร์ไพรส์พิเศษอะไร
มาให้เหล่าแฟนเพื่อนสนิททั้งในและนอกวงการเนี่ย

ยังไงคะเขาหอบเค้กก้อนโตไปเซอร์ไพรส์พี่อ้ำ
โอ้โห ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเออ
ซึ่งชาวเน็ตนะคะก็ เชียร์กันทั้งนั้นนะคุณผู้ชม
แล้วเพื่อนดาราไปเยอะมากนะคะใช่ค่ะ.

จัดกับคนแบบสนิทกันที่รักคุณอ้ำแบบนี้
นะคะรอดูกันนะคะว่า
พี่อ้ำจะได้แหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายเป็นของขวัญวันเกิดหรือเปล่า
แต่ที่แน่เราก็ happy birthday แล้วก็รอลุ้นด้วยค่ะ
ใช่ อืมว่าเขาจะได้แต่งงานกันจริงหรือเปล่าคู่นี้ไมค์ก็มาเห็นไหมล่ะ
มีเดี๋ยวคนสนิททั้งเลยนะบรรยากาศดูแบบน่ารักคึกคักแบบนี้ดี
ง่ายสบายก็คือเสื้อขาวแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะ อะก็ขอ happy birthday อีกครั้งด้วยนะคะ แต่งเลยแต่งเลย ใช่ค่ะ
เชียร์ออกนอกหน้าเหลือเกินนะคุณแจ๊กกะลีนค่ะ